อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่เพื่อนบ้านเนี่ย
ต่างตั้งวงกินเหล้ากันทีนี้พอเล่าเข้าปากก็ทะเลาะกัน
ตะลุมบอลตีกันเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิต
แล้วก็คนได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวดูความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าตำรวจมีการออกหมายจับแล้วด้วย
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ท้ายจบกันที่ความตายเนี่ยนะฮะ
นี่บ้านอยู่ตรงข้ามกันแท้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างตั้งวงดื่มเหล้าทั้งสองบ้านเลย
แล้วก็ทะเลาะกันซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงตีหนึ่งของวันที่สามสิบที่ผ่านมา
นี่ในบ้านเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดในบ้านของฝ่ายผู้ตายนะ ใช่ค่ะ
คนที่ถ้าคุณผู้ชมเห็นชื่อนายชัยนรงค์คือผู้เสียชีวิต ใช่
อีกฝ่ายอยู่นอกบ้านเดี๋ยวสักพักจะตีกันจนกระทั่งกระทืบกัน
แล้วก็นายชัยนรงค์เสียชีวิต เออเดี๋ยวบอกก่อนว่าบ้านนี้นี่นี่
เข้ามาเข้ามาลุมตะลุมบอลกันแล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ย
จริงเป็นบ้านของนายสมผลทุมสิงอายุสี่สิบเก้าปี
นายสมผลเนี่ยอยู่ในนั้นนะคะแล้วเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้น้องของนายสมผลเนี่ยคือนายสมใจอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นน้องชาย
ก็ร่วมตั้งวงกินเหล้าด้วยส่วนอีกคนนึงที่เสียชีวิต
ก็คือนายชัยนรงนาคเพชรอายุสี่สิบเก้าปีเป็นญาติกัน
คือบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเขาก็ตั้งวงกินเหล้ากันสี่คน
ตั้งแต่ช่วงเย็นเย็นนะ นี่คุณดูในคลิปนะ
นายชัยนรงค์ที่ล้มไปนอนแน่นิ่งเพราะว่าถูกชก
แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นหมดสติแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อันนี้คือกลุ่มแรกบ้านที่มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เป็นฝ่ายคนเจ็บ
เป็นฝ่ายคนตาย ทีนี้อีกกลุ่มนึงค่ะ ครับ
อยู่ตรงข้ามกันอีกกลุ่มนึงเนี่ยมีใครบ้าง
เขาก็อยู่กันสี่ห้าคนนะคุณผู้ชมซึ่งบ้านตรงข้ามเนี่ย คือมีนายทงชัย
ธีราพืชอายุสี่สิบห้าปีนายธงชัยคนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ
อยู่ที่สำนักงานเขตแห่งหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนมีน้องที่มานั่งกินเหล้าด้วยกัน
ซึ่งฝั่งบ้านนายทงชัยเนี่ยนะคะเขาเริ่มกินเหล้ากันประมาณสามทุ่ม

อีกบ้านตรงข้ามกินตอนประมาณสามทุ่ม
แล้วปรากฏว่าพอทั้งสองฝ่ายตั้งวงดื่มเหล้า
อันนี้ฝั่งบ้านนายสมผลที่เป็นฝั่งคนเจ็บคนตาย
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนเย็นผมก็นั่งกินของผม

พอสักประมาณเที่ยงคืนกว่า
คือเมาไงเมาแล้วก็เสียงดังก็มีการพูดท้าทายกัน

คือฝั่งนายสมผลตั้งวงกินตั้งแต่ห้าโมงเย็นตั้งแต่เย็นแล้ว
ส่วน ฝั่งนายธงชัยก็ ตั้ง วงกินอยู่ที่บ้านสักประมาณสามทุ่มใช่ เริ่มสามทุ่ม
แต่ต่างฝ่ายต่างอยู่ในบ้านของตัวเอง
มันมีเรื่องกันตอนเที่ยงคืนสิบนาที
ใช่ค่ะตอนประมาณเที่ยงคืนสิบนาที
กลุ่มของนายทงชัยเดินเข้ามาหาที่หน้าบ้าน
ของนายสมผลฝั่งที่ตั้งวงกินก่อนนะนะ
แล้วก็มามีการพูดจากันมีการกล่าวหากันว่าเนี่ยแบบส่งเสียงดัง

แล้วก็นี่แหละเริ่มมีปากเสียงกัน
แต่ปรากฏว่าฝั่งเพื่อนของนายทงชัยเปิดฉากก่อนเลย
เริ่มพังประตูแล้วเข้ามาชกต่อยกลุ่มของนายสมผลนะฮะ
เออมาเตะมาต่อยแล้วก็ตะลุมบอลกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคือฝั่งของนายทงชัยกับเพื่อนเนี่ยก็แยกย้ายกันหลบหนี
ทีนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางฝากฝั่งของภรรยาของนายสมผล

สมผลคือฝ่ายบาดเจ็บนะภรรยาก็คือนางสาวนพัฒนาบำรุง
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงเราเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกันก็จริง
แต่ว่าก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันตลอดเลย
สามีของเธอกับฝั่งนายทงชัย ขนาดลูกเนี่ยนะยังมาเล่นด้วยกันนะ
เคยมาเล่นด้วยกันนะแต่ก็ยังแบบทะเลาะกันคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าย้อนไปในคืนที่เกิดเหตุเนี่ยก่อนที่จะมาตีก่อนที่จะตะลุมบอลกันเนี่ยนะ
ฝากฝั่งนายทงชัยคือเพื่อนบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาไปมีปัญหากับนายนัท
คุณผู้ชมฟังดีในนัทเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงกินเหล้าของบ้านไหนเลยนะคะ

นายนัทเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านข้างแล้วสนิทกับนายสมผล
ทีนี้ตรงนี้แหละอาจจะทำให้นายธงชัยเข้าใจว่านายสมผลไปเข้าข้างฝั่งนายนัทหรือเปล่า
เพราะว่าตัวนายทงชัยเขามีปัญหากับในนัทไง

อก็อาจจะเป็นปมหนึ่งที่ทำให้เข้าใจว่านายสมผลไปเข้าข้างในนัท
แล้วก็เลยมาหาเรื่องมารุมทำร้ายหรือเปล่าอันนี้สาเหตุหนึ่งนะ
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของแมวหรือเปล่า
แมวที่นายสมผลสามีเนี่ยเลี้ยงเอาไว้คือแมวมันชอบคาบอาหารไปทิ้งไว้ที่หน้าบ้านนายธงชัยไง
แล้วก็อาจจะทำให้บางทีมันมีกลิ่นแล้วนายทงชัยก็ไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับแมวเนี่ยประจำค่ะ ครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะตัวนายสมผลสามีที่ได้รับบาดเจ็บก็ยังหวาดระแวงอยู่
กลัวว่าเพื่อนบ้านตรงข้ามนายทงชัยจะกลับมาทำร้ายหรือเปล่า
แล้วก็เลยถามไงถามภรรยาของฝั่งคนเจ็บว่าอ้าวหลังจากนี้จะทำยังไงกันต่อล่ะคะ
ซึ่งฝากฝั่งภรรยาบอกว่ายังไม่รู้เลยอาจจะย้ายบ้านหนีไหม
จะได้ตัดปัญหากันไปเลยไม่ต้องอยู่เจอหน้ากันแล้ว
จะได้ไม่ทะเลาะกันอีก บ้านใกล้เรือนเคียงทะเลาะกันถึงขั้นมีคนตายนะ
ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้นะตอนนี้เนี่ยนะ
ตำรวจก็มีการออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุสามคนสามคนก็คือมีนายธงชัยหนึ่งแหละ
แล้วก็มีน้องชายของนายทงชัยรวมถึงเพื่อนของนายทงชัย
ฐานร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็ร่วมกันบุกรุกเคหาสถานผู้อื่นในยามวิการเพราะว่าฝั่งนายทงชัยเนี่ย
มาหาเรื่องฝั่งบ้านนายสมผลก่อนปีนข้ามรั้วมาแล้วก็มีการทะเลาะกัน
ทีนี้ถ้าเกิดคนเจ็บมีอาการสาหัสเพิ่มเติมตำรวจเขาบอกว่าก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเหมือนกันนะคะ
คือณตอนนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยเก็บภาพเอาไว้ได้หมดเลย หลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่นะคะ
คือเขาบอกว่ามีการติดต่อขอมอบตัวภายในเวลาไม่เกินสามวันเดี๋ยวต้องรอดู
ส่วนฝากฝั่งในสมผลที่เป็นคนเจ็บเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้
พ่อของนายทงชัยที่เป็นฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
มาหาแล้วก็มาขอโทษพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ลูกชายกับน้องแล้วก็กับเพื่อนได้ก่อเหตุการณ์
แล้วบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวไม่เกินวันที่สองกันยายนนี้
จะพาลูกชายจะพาพวกที่ก่อเหตุมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามหลังจากนี้ว่าจะพามามอบตัวหรือเปล่า
ไม่เกินวันที่สองเอาวันนี้วันที่สามเอ็ด
ก็คือมีเวลาอีกสามวันนะคะ